เล่าเส้นเป็นเรื่องสัปดาห์นี้พาไปตะลุยย่านรัชดาเพื่อค้นหาเรื่องราวของเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่สูตรเด็ดที่อัดแน่นด้วยเครื่องยาจีนและเครื่องเทศนานาชนิด
ปิดท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกเข้มข้นเก่าแก่กว่า สามสิบ ปี ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลุงหนัน
ติดตามได้ในเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม เวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีค่ะ